เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วย
กรณีการเสียชีวิตของนายประพัทธ์ลำไยนักธุรกิจหนุ่มที่ปฐุมธานี
หลังจากกินยาลดความอ้วนเข้าไปนะฮะ
แล้วก็ช็อกหมดสติเสียชีวิตในบ้านพัก
โดยเบื้องต้นตำรวจได้จัดเจ้าหน้าที่ลงไปเร่งหาข้อมูลเพิ่มเติมในพื้นที่แล้ว
เพื่อจะหาความเชื่อมโยงว่ายาลดความอ้วนชนิดนี้
จะเป็นชนิดเดียวกันกับที่เคยมีผู้เสียชีวิต
เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้อีกสามคนหรือไม่
จากข้อมูลพบว่าก่อนหน้านี้ทางออยเคยประกาศว่า
แล้วก็แจ้งถอนยาไซบูทรามีนออกจากตลาด
แล้วก็ขอยกเลิกการนำเข้าประเทศไทยไปแล้วตั้งแต่ปีสองห้าห้า
หลังจากพบว่ายาดังกล่าวมีความเสี่ยงมากกว่าประโยชน์
แต่ปัจจุบันกลับยังมีบริษัทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แอบลักลอบนำเข้ามาเป็นส่วนผสม
ซึ่งถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย โดยจะเร่งติดตามตัวบริษัทเหล่านี้มาดำเนินคดีโดยเร็ว
แล้วก็ระบบการทำงานของหัวใจ
และทราบว่าสถานพยาบาลแห่งไหนจ่ายยานี้

ก็ต้องไปดูว่าเป็นตัวยาชนิดเดียวกันหรือเปล่า
ส่วนท่านวิราชัยวันนี้ก็เดินทางไปที่วัดบัวแก้วเกษตรนะครับ
อยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ
ไปเคารพศพนายประพัทธ์ที่เสียชีวิต
ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่สาวของผู้เสียชีวิต
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีในการหาข้อมูลนะครับ
ซึ่งพี่สาวของนายประพัฒน์ชื่อว่านางสาวลำไยยอมรับว่าน้องชายมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว
ก็เลยตัดสินใจไปซื้ออาหารเสริมชนิดนี้มาทานในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งก็เห็นผลว่าน้ำหนักลดลงไปสี่กิโลกรัม
ก่อนเสียชีวิตก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะ
แต่ยังต้องรอผลการตรวจเลือดว่าเสียชีวิตเพราะว่าทานยาลดความอ้วนชนิดนี้หรือไม่นะฮะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเริ่มขอทะเบียนจากออยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ก่อนจะแอบใส่สารไซบูทรามีนลงในผลิตภัณฑ์ทำให้ออยไม่สามารถตรวจสอบได้
ซึ่งตัวยานี้ก็อย่างที่เราได้เรียนแจ้งข้อมูลกับท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าจะไปกดความอยากอาหารแต่จะกระตุ้นหัวใจให้เต้นแรงขึ้นเสี่ยงต่อการเสียชีวิต
ผู้ที่มีโรคประจำตัวจะมีความเสี่ยงมากนะฮะบริษัทที่ฝ่าฝืนนำเข้ามาใช้ก็จะมีความผิด ตามพรบอาหาร
ระวางโทษไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ อ่าโทษปรับนี่ก็ดูจะน้อยหน่อยนะ ค่ะ อืม
ก็ต้องเอาผิดในหลายข้อหาโทษจะได้สูงจะได้เข็ดกันนะครับ